เกาะติดภาวะโลกรองสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์นะคะ กลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก
อี ยู จะแบนกลุ่มสินค้านำเข้า เจ็ด กลุ่มจากต่างประเทศค่ะ เพราะว่าเป็นสินค้าที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการตัดไม้ทำลายป่า
ทำให้เกิดภาวะโลกร้อน อธิบดีกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศได้ออกมาเปิดเผยความคืบหน้า
เกี่ยวกับกฎหมายฉบับแรกของโลกนะคะ ที่สั่งห้ามสินค้า เจ็ด กลุ่มเข้า อี ยู
เพราะว่าทั่วโลกนั้นจะแบนการใช้ทรัพยากรหรือว่าสินค้าที่ไม่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมแล้ว
โดยสินค้าทั้งเจ็ดกลุ่มนี้ประกอบด้วย หนึ่ง คือวัวหรือว่าผลิตภัณฑ์จากวัวนะคะ เช่นเครื่องในวัวเนื้อวัวหรือว่าส่วนอื่นๆจากวัว สอง คือผลิตภัณฑ์กระดาษตีพิมพ์ สาม คือปาล์มน้ำมันและอนุพันธ์ของปาล์มน้ำมัน สี่ คือถั่วเหลือง ห้า กาแฟ หก โกโก้ และ เจ็ด คือยางพาราและผลิตภัณฑ์ที่มาจากยางพารานะคะ

ส่งออกไป อี ยู ในอนาคตสินค้าเหล่านี้จะส่งออกไปลำบากมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะว่าทั่วโลกไม่ใช่แค่ อี ยู แม้แต่อีกหลากหลายประเทศในอาเซียนก็ให้ความสำคัญในเรื่องของสินค้าที่ไม่ทำลายทรัพยากรธรรมชาติ ทั้งหมดนี้คือภาวะโลกร้องค่ะ